ทีนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนกันคุณสืบสกุล
จนถึงตอนนี้คือไฟยังไม่ได้ดับสนิทดีเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โกดังเยื่อกระดาษอยู่ที่ชนบุรี
ดูสิคะไหม้ขนาดนี้

ตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
เพราะว่าเยื่อกระดาษมันเป็นต้นเพลิงได้อย่างดีเลยนะ
ไฟเผาผลาญทั้งโกดังเลยนะฮะ
แล้วมันติดไฟง่ายมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะคะ
อยู่ภายในบริษัท Together Corner and Service จำกัด
อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งปุ๊บเนี่ยก็รีบประสานรถดับเพลิง
ให้เข้ามาช่วยดับไฟในยี่สิบกว่าคัน เขาบอกว่ารถเนี่ยยี่สิบสามสิบคัน
เอาไม่อยู่นะ ใช่ค่ะเพราะว่าโกดังตรงเนี้ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันจะเป็นโกดังขนาดใหญ่
สองหลังแล้วข้างในเนี่ยเยื่อกระดาษมันเยอะไงคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะระดมฉีดน้ำสกัดแล้วเขาต้องเปลี่ยนกันไงคุณ
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปแล้วก็มีการนำรถโฟล์คลิฟต์สามคันเนี่ยนะคะ
เข้าไปพังผนังโกดังพังเพื่ออะไรเปิดให้มันเป็นช่องอะ
เหมือนกับระบายความร้อนระบายไอระบายควันออกมาทางด้านข้าง
แล้วก็จะได้ฉีดน้ำเข้าไปตรงจุดนะฮะ ถูกต้องแต่ว่าสถานการณ์นะ
มันรุนแรงขึ้นเรื่อยเมื่อคืนข้างในมันมีเยื่อกระดาษอยู่เยอะ
ไฟมันก็โหมไหม้แรงขึ้นพนักงานโกดังเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าพอเกิดเหตุเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าในนั้นเนี่ย
ตรงนั้นมันมีแม่สุนัขเพิ่งจะออกลูกมาห้าตัวอยู่ข้าง
ข้างโกดังเลยพนักงานเขาก็เลยต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วย
แต่คุณผู้ชมไม่ทันค่ะทั้งแม่แล้วก็ลูกสุนัขเนี่ย
ถูกไฟเนี่ยเผาจนมันตายตรงนั้นเลยนะคะทีนี้พนักงานโกดังคนนี้
คนที่เข้าไปช่วยเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันถูกไฟมันมาลวกที่บริเวณแขน
อะทีนี้เราก็ต้องเร่งตรวจสอบเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ย
ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเลยนะคะจนถึงประมาณตีหนึ่ง
ถามว่าไฟดับหรือยังยังเลยค่ะเพราะว่าสินค้าในโกดังเนี่ย
มันเป็นเยื่อกระดาษที่เขามีการบีบอัดเป็นก้อนเป็นแท่งแล้วมันวางเรียงเอาไว้เป็นชั้นๆนะคะ
สูงขนาดไหนคุณผู้ชมลองนึกภาพดูเกือบถึงหลังคาโกดัง ครับ
ปริมาณมันเยอะมากแล้วไฟก็เลยโหมไหม้เป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่เขาก็อ่อนแรงเขาก็เหนื่อยล้าค่ะคิดดูตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่ง
ถึงประมาณตีหนึ่งไฟยังไม่มีท่าทีจะดับเขาก็ต้องสลับสับเปลี่ยนเหมือนกับหมุนเวียนกันอะ
ระดมฉีดน้ำบางส่วนเอาไปทำไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้ว
ก็ต้องสลับกันพักเนี่ยแล้วก็ต้องมาดมแอมโมเนียกันอยู่ข้างนอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้ดูแลค่ะคือนายธรรมก้าวมณีเวชพันธ์
บอกว่าโกดังที่ถูกไฟไหม้มันมีสองโกดัง
แล้วแต่ละโกดังเนี่ยนะก็จะมีกระดาษขาวมีเยื่อกระดาษไม่ต่ำกว่า สามพัน ตัน
คุณผู้ชมตันหนึ่งคือ หนึ่งพัน กิโลกรัมแล้วเนี่ยคือ สามพัน ตัน
แล้วตอนเกิดเหตุไม่มีคนงานอยู่ข้างในด้วยนะคะคนงานที่ควบคุมอยู่ก็ไม่ได้มีใครสูบบุหรี่
ไม่ได้เป็นต้นเพลิงของไฟไหม้อะส่วนสาเหตุที่แท้จริง
ถามว่าตอนนี้มันเกิดจากอะไรก็ยังไม่สามารถระบุได้
แต่ว่าในโกดังเนี่ยนะคะจะมีคัทเอาท์มีกล้องวงจรปิดอยู่
ทีนี้ก็เลยเอ๊ะเราจะตรวจสอบจากกล้องได้ไหม
ปรากฏว่ากล้องเนี่ยก็ถูกไฟไหม้จนหมดเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แน่ชัด
แล้วก็มูลค่าความเสียหายจากการประเมินเบื้องต้นณตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านบาทแน่นอน
เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนเนี่ยเขาก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
โกดังหนึ่งเนี่ยเพลิงมันลดระดับลงแล้ว
แต่มันไม่ได้ดับสนิทไงคะยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้
เพื่อไม่ให้มันปะทุขึ้นมารอบสอง
ส่วนโกดังสองเนี่ยยังเจอกลุ่มที่เป็นกลุ่มไฟ
กลุ่มเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันช่วยเหลือ
จะต้องรอให้เพลิงสงบก่อนถึงจะเข้าไปตรวจสอบภายในได้
แปลว่าตอนนี้ผ่านมา สิบสี่ ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยนะคะ
ไฟยังไม่ดับสนิทเลยนะคะ